ในช่วงนี้นะครับจะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ
หม่องทองดีกันให้มากขึ้นคุณผู้ชมน่าจะคุ้นชื่อของ
หม่องทองดีกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีก่อน
ชื่อของผู้ชายคนนี้ขึ้นหน้า
หนังสือพิมพ์หลายฉบับครับ เพราะเขาเป็นตัวแทน
ของคนไทยไปแข่งขันพับกระดาษที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
มาในวันนี้เองเขาอายุ สิบเก้า ปีแล้ว
ผันตัวเองมาเป็นครูฝึกสอนการขับโดรน
หม่องทองดีในวันนี้ยังเป็นคนที่ไร้สัญชาติไทย
วันนี้สื่อออนไลน์โลกออนไลน์ต่างก็มีการเรียกร้อง
สัญชาติไทยให้กับหม่องทองดีนะครับ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าโกวิทโพธิสารโพสต์ข้อความ

ครูฝึกบินโรนของผมชื่อว่าหม่องทองดี
เขาคือเด็กชายที่มาพร้อมเครื่องบินกระดาษคนนั้นนั่นแหละ
วันนี้เขายอดเยี่ยมจนสามารถฝึกคนอย่างผม
ให้บังคับโดรนได้อย่างไม่เคอะเขิน
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วล่ะ
หม่องทองดีที่คนไทยทั้งประเทศรู้จัก
ก็ยังไม่ได้รับสัญชาติไทยครับ
ใจเย็นนะครับหม่องครับไม่ต้องรีบ
ผมควรพูดคำนี้กับเขาดีไหม
ล่าสุดนะครับก็มีผู้ที่นำไปแชร์เกือบ หนึ่งพัน ครั้ง
หลายคนอ่านเรื่องราวของหม่องทองดีก็ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็ร่วมทวงถามและเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สัญชาติไทยกับหม่องทองดีครับ
ด้านนายสุรพงศ์กองจันทึก อดีตประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนด้านชนชาติ
ผู้ไร้สัญชาติ แรงงานข้ามชาติและผู้พลัดถิ่นสภาทนายความ
ก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับว่า
ถ้าพูดถึงสิทธิของน้องหม่อง ในด้านการศึกษาสามารถเรียนสูงสุดถึงปริญญาเอก
มีสิทธิ์รับการรักษาพยาบาลทำใบขับขี่ได้แต่สิทธิ์ที่ยังไม่ได้รับคือการเดินทางออกนอกพื้นที่
ส่วนสิทธิ์ในการทำงานนั้นยังคงเป็นเรื่องที่กระทรวงแรงงานต้องพิจารณาให้นะครับ
โดยจะต้องมีการพิจารณาให้บุคคลไร้สัญชาติทำงานได้ทุกประเภท
และเรื่องสัญชาติไทยก็ยังคงเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขที่นโยบายของรัฐ
หรือแก้ไขที่กฎหมายต่อไปนะครับ